คุณกำลังอยู่ในรายการขับรถกับผมช่างอาคมรวมสุวรรณครับ
ต้องยอมรับว่าเกียร์ที่มีอัตราทดเยอะแต่เปลี่ยนได้เร็วขนาดนี้เนี่ย

อย่างนี้ก็ไม่ได้อย่างนี้ก็ไม่ใช่
ต้องอย่างนี้ครับ เออเฮ้ย กูก็ลืม
แล้วท่านั่งแบบไหนถึงจะเหมาะสมการจับพวงมาลัยยังไง
ให้ถูกต้องผมมีคำตอบให้คุณครับ
มาเป็น member คลับรถกับเราสิคะ